เสียชีวิตอีกเรื่องหนึ่งค่ะอันนี้ที่ปฐุมธานีนะคะ
อดีตดาราตัวประกอบรุ่นใหญ่ค่ะไปเอามีดแทงภรรยาเสียชีวิต
แล้วก็เอามีดกรีดแขนตัวเองกรีดแขนตัวเอง
เนี่ยค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่นายธีรชัยม่วงพรมนะคะหรือว่านายเหยค่ะอายุหกสิบปี
ก็กลายเป็นผู้ต้องหาใช้อาวุธมีดแทงนางกมลม่วงพรมหรือว่านางแมว
อายุห้าสิบสี่ปีภรรยาแทงเสียชีวิตในห้องนอน
หมู่บ้านเคหะวัดไพร่ฟ้าที่ปฐุมธานีค่ะ
แล้วเนี่ยค่ะตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปก็ยังนั่งเหม่อเหม่อลอย
หลังมือซ้ายมีแผลนะคะเอามีดกรีด
ค่ะ เนื้อตัวก็เปื้อนเลือดนะคะเนี่ยค่ะเป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปเมื่อวานนี้นะคะ
ก็ต้องเอาตัวออกมาข้างนอกลักษณะเหมือนคนช็อกแล้วหน้าซีด
คงเสียเลือดเยอะด้วยเนี่ยค่ะดูบาดแผลนะเอามีดกรีดตัวเองแล้วนั่งเหม่ออยู่
ต้องเอาตัวมาประถมพยาบาลก่อนแล้วถึงส่งโรงพยาบาล
ส่วนนางกมลผู้เสียชีวิตเนี่ยมีแผลถูกแทงด้วยมีดปลายแหลม
เหนือราวนมซ้ายสี่แผลค่ะก็ต้องไปชนะสูตรหาสาเหตุนะคะ
ห่างศพไปเล็กน้อยก็ไปเจอมีดทำครัว
มีดปอกผลไม้เปื้อนเลือดตกอยู่สองเล่มอันนี้ก็จะเป็นหลักฐานนะคะ
แต่ว่าไม่พบร่องรอยการต่อสู้ค่ะ
ทีนี้ลูกชายของผู้ตายเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า
นายธีรชัยหรือว่านายเหยเนี่ยเป็นพ่อเลี้ยงคนนี้ก็เป็นลูกเลี้ยงนะคะ
แต่ดูแลกันมาตั้งแต่เด็กก็อยู่กินจนกับแม่จนมีลูกอีกสองคน
ทั้งสองคนก็เป็นดาราตัวประกอบละครนะคะ
วันนั้นก่อนเกิดเหตุช่วงบ่ายเห็นแม่นอนอยู่ในห้องนอน
พ่อก็อยู่อีกห้องนึงแล้วเขาออกไปกินก๋วยเตี๋ยว
กลับมาอยู่ในบ้านเห็นทำไมไฟดับเงียบหมดเลย
ก็ตะโกนเรียกพ่อเรียกแม่แต่ไม่มีเสียงตอบ
พอไปเปิดไฟห้องนอนก็เนี่ยค่ะ
พบว่าพ่ออยู่บนที่นอนในสภาพนั้นแหละแล้วแม่เสียชีวิตไปแล้ว
ตัวเองก็เลยต่อว่าพ่อเพราะเห็นก็คงจะเดาเรื่องได้แล้ว

เขาบอกว่าหลังพ่อระแวงกลัวว่าแม่จะไปมีผู้ชายคนอื่น
กลัวว่าจะนอกใจก็ทะเลาะเรื่องนี้กันมาตลอด
แต่ไม่คิดว่าพ่อจะลงมือขนาดนี้ค่ะ
ทะเลาะเรื่องหึงหวงบ้าบอของแกแหละ คือใครใครใครหึงใคร หึงว่า อืม พ่อหึงแม่ แม่ไม่มีหรอก แม่ก็ด่าเลยว่าอะไรกับแกหนาเรื่องนี้ ใช่แต่จริงแม่ เขาหึงว่าหาว่าแม่มีคน
มาดูเพื่อนบ้านบ้างนะคะเพื่อนบ้านบอกว่า
มีมากกว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรเธอไม่รู้นะคะแต่หลังจากนี้เนี่ยนายธีรชัยเองก็คง
จะต้องถูกตำรวจสอบปากคำนะคะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่า เครียดระแวงว่าภรรยาจะนอกใจ

เดี๋ยวคุณหมอคงต้องผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บก่อน

แต่ที่แน่ก็เจอข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ตำรวจก็อายัดตัวไว้ก่อนค่ะ
โอ้โหกรีดข้อมือตัวเองค่ะ